คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะเจอแล้วนะคะชายวัยสี่สิบหกปีอะค่ะ
ที่เข้าไปตีพึ่งในป่าเขานางนอนอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปกับลูกเขยไปกับเพื่อนบ้านแล้วเกิดตกใจแล้วก็ตะโกนเหมือนกับว่า
ไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วแล้ววิ่งหายเข้าไปในป่าค่ะ
ตั้งแต่คืนสิบสามเมษายนที่ผ่านมาค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดวันนี้ช่วงเกือบเกือบเที่ยงนะคะเจอแล้วค่ะ
นายสุกเกษมสอนเท่าคนที่ศูนย์หายเข้าไปในป่าเทือกเขานางนอน
พบเป็นศพเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ที่บริเวณลำห้วยในสวนยางพาราขององค์การสวนยางนะคะ
คือจุดที่พบศพเนี่ยต้องเดินเท้าเข้าไปใช้เวลานานนะ
เพราะว่าจุดที่นายสุกเกษมหายตัวไปห่างจากตีนเขาสามกิโล
จุดพบศพห่างออกไปอีกห้ากิโลหมายความว่าต้องเดินเข้าไปแปดกิโล
ถึงจะไปเจอจุดที่พบศพตรงนี้นะคะ
มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาลำทัพจังหวัดกระบี่
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเก้าคนนะคะไปพบศพค่ะ
ศพของนายสุกเกษมสอนเท่านะคะสภาพก็คือใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำ
ไม่ใส่เสื้อนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตสภาพศพคืออืดแล้วอะนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ไปพบเนี่ยคือเขาได้รับมอบหมายให้เข้าไปค้นหาเป็นชุดที่สองคือเดินเท้าเข้าไป
หลังจากชุดแรกเขาไปตั้งแต่เช้า
คือพบศพช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที

หนึ่งในเจ้าหน้าที่เขาจุดทูบทำพิธีขอขมา
ขอให้เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอนช่วยเปิดทางค่ะ

แล้วก็เดินเลาะไปตามลำห้วยเดินเท้าปูพรมเข้าไป

เจ้าหน้าที่บอกว่าได้กลิ่นเหม็นโชยแบบกลิ่นแรงมากอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินตามกลิ่นเข้าไปเรื่อย
เดินเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายไปพบศพของนายสุกเกษมจริงๆ ผมก็เลยทำพิธีขอเจ้าที่เจ้าทาง โดยความเชื่อของผมเดี๋ยวผมเรียนรู้มาแต่ผมทำพิธีเพื่อป่า เพื่อป่าขอเจ้าที่เจ้าทางขอทิ้งตักทิศเดี๋ยวถ้าทิศอยู่ตรงนี้ว่าช่วยเปิดทางให้ผมที่ ก็เลยก็ก็พอทำพิธีซึ่งก็คนทำพิธีก็ก็มีคลิ้นขึ้นร่องกลาง พอกร่องกลางก็พอทำพิ
ผมจ่ายใต้ได้กับหมายโค้ หมายโค้ตั้งแต่หมายโค้อีกอันหนึ่งคือจะพลัดลงแล้วก็จีตั้งตรงเดียวจุดที่พบครบเลย แล้วก็เราเดินมาประมาณไม่ได้ร้อยเมตร แล้วก็พบทันทีเลย อืมเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็เจอเจอจริงๆนะคะ

ทหารกู้ภัยปพในพื้นที่ก็กันพื้นที่โดยรอบนะคะ

ตำรวจสพทุ่งใหญ่แพทย์เวรโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะ
พบว่าสภาพศพคือเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
ดวงตาคือปูดออกมาลิ้นจุกปาก
ก็ต้องรีบลำเลียงศพนายสุกเกษมขึ้นมาจากลำห้วย
แล้วก็เชิญพระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ทีนี้ค่ะภรรยากับลูกสาวบุญธรรมพอเห็นศพเท่านั้นแหละโอ้โห

นางลำไยสอนเท่าอายุสี่สิบแปดปีคนนี้เป็นภรรยานะคะ
นางสาวนฤทัยอันทาเกตลูกสาวบุญธรรม
แล้วคนในครอบครัวก็ไปด้วยเนี่ยค่ะร้องไห้กันแทบเป็นลมอะ
กอดคอกันร้องนะคะเจ้าหน้าที่ต้องประคอง
แล้วก็ทุกคนบอกว่าเสียใจที่พบในสภาพศพแบบนี้นะคะ
ซึ่งลูกสาวบุญธรรมบอกเลยว่าก่อนที่พ่อจะขึ้นไปเก็บรังพึ่งห้ามแล้ว
ห้ามแล้วเตือนแล้วว่ามันอันตรายนะคะแต่พ่อยังอยากจะขึ้นไป
ซึ่งก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ไม่เคยมาเลลั่นเลยมาเล
ครั้งสุดท้ายก็จากไป สองคนเนี่ย ตั้งแต่เกิดมา

นายสุกเกษมบอกว่าอยากจะมาดูหลานเป็นครั้งสุดท้าย

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่า
เขานางนอนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่เป็นยังไง
แล้วจุดที่พบเนี่ยนะคะมันห่างกันขนาดไหนยังไงจะได้เห็นภาพชัดนะคะ
เพราะว่าใช้เวลาในการค้นหากว่าจะพบศพคือสิบวันเลยนะ
คือเขานางนอนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะอยากให้ดูจุดแรกก่อน
จุดแรกเนี่ยเป็นเนินเขานางนอนจุดตรงนี้เป็นจุดที่นายสุกเกษมไปเก็บน้ำพึ่งจากรังพึ่งหลวง

จุดที่สองจุดนี้เป็นจุดที่พบเสื้อผ้ารองเท้าบูธไฟฉายคาดศีรษะ
ก็คือประมาณสักห้าร้อยเมตร
จากจุดที่พบสิ่งของจุดที่สองเนี่ยค่ะก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่
ที่คาดว่านายสุกเกษมเนี่ยจะต้องวิ่งลงเขาเพื่อไปหาแหล่งน้ำ
ซึ่งจากจุดที่สองลงมาตามทางราบตีนเขาเนี่ยนะคะ
ก็จะไปถึงจุดที่พบศพก็จะห่างกันประมาณสี่กิโลเมตร
ก็คือไปที่ลำห้วยจริงไปหาน้ำจริง
ตลอดสิบวันในการค้นหานะคะมีทั้งร่างทรงมีทั้งพระสงฆ์
ก็มาทำนายทายทักว่าจะเจอบริเวณไหนวันไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นไปตามคำทำนายทายทักมาเจอวันนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงกว่า
ซึ่งศพของนายสุกเกษมสอนเท่าแพทย์บอกว่าเสียชีวิตมาแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
สภาพศพไม่มีร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้
ก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากหัวใจวายนะคะ
ญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็จะให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดพัทธลุงต่อไปนะคะ
ซึ่งการค้นหาในครั้งนี้ก็มีเรื่องของความเชื่อมากมาย
มีตะปูเสียบอยู่บนต้นไม้ที่มีรังพึ่งอันนี้ค่ะ
คือเขาเชื่อกันว่าคนเก็บรังพึ่งเขาจะรู้กันดี
ถ้ามีสิ่งแบบนี้เป็นสัญลักษณ์บอกไว้ว่ารังพึ่งหลวงตรงนี้มีคนจับจองไว้แล้ว
ครับ ถ้าคนมาทีหลังไปตีรังพึ่งจะไปเก็บรังพึ่งนี้อีกเนี่ย
จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมาแล้วเขาก็ไปรังเดิมที่มีสัญลักษณ์อันนี้อยู่

อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับล่าสุดก็พบแล้วนะครับ